สดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
ยังไงให้ดวงมันปัง
ลอยกระทงมันมีวิธีการที่มันต้องแล้วแต่วันเกิด

ใช่ค่ะเป็นเคล็ดลับเลยเป็นเคล็ดวิชาโหรศาสตร์เลย
ก่อนอื่นเราต้องพูดก่อนว่าการลอยกระทงเราลอยกันเพื่ออะไร

บางคนเข้าใจผิดบอกว่าต้องหาคงหาคู่ไปลอยกระทง

เราไปขอขมาพระแม่คงคา

วัตถุประสงค์หลักด้วยแล้วก็วัตถุประสงค์แฝงของเราก็คือ

ในสิ่งที่เราเนี่ยปรารถนารวมถึงเรื่องของการขอคู่ด้วย

ทำไมเป็นอะไรเป็นอะไร อยากฟัง เอาว่ามาเลยครับ อ่านะคะคือการลอยกระทงเนี่ยก็ต้องมีกระทงใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องมีการปักธู

ดอกอะไรบ้างอะสีแดง อ่าดอกเข็มสีแดง อ่า ใช่ ดอกเข็มได้ไหมคะ ดอกอะไรก็ได้ที่เป็นสีแดง ใส่ลงไป ได้เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นดอกกระดาษและที่ประดิษฐ์ขึ้นมาก็ได้เหมือนกันอ่า
แต่ว่าเน้นสีแดงเป็นหลัก ค่ะ ใช่ค่ะ เน้น โทนแดง เพราะฉะนั้นวันอื่นๆวันจันทร์ อืม

กรุ๊ปเลยก็คือเป็นสีขาวด้วยนะคะ

ใช่ค่ะเช่นพวกดอกบัวขาวก็ได้ดอกดาวเรือง

แนะนำให้เน้นดอกไม้ที่เป็นสีเหลืองออกแก่ๆนิดนึง

กรุ๊ปกันเลยก็คือให้ใช้ดอกไม้เป็นสีออกชมพู
เช่นพวกดอกบัวชมพูดอกกล้วยไม้สีชมพูก็มีนะ

สำหรับวันอังคารและวันศุกร์นะคะสุดเหลือวัน

เน้นออกโทนสีเขียวเลย
ก็คือเป็นกระทงที่ทำมาจากพวกใบไม้
เช่นพวกใบตองกระทงใบเตยกระทงผักผักอะไร

มีฟักมีอะไรเยอะแยะมากมาย

สีเขียวแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบแซมดอกไม้หน่อย
ก็สามารถทำได้แต่ว่าอย่าแซมเยอะ
อย่าให้แบบว่ามันฟูแบบว่าจนแบบมองไม่เห็น มองไม่เห็นสีเขียว

ใช่ค่ะแล้วคนที่เกิดวันเสาร์

คนที่เกิดวันเสาร์ให้เน้นดอกไม้เป็นสีม่วง

ใช่ค่ะเช่นพวกดอกกล้วยไม้

เหมือนกันดีเหมือนกัน ทำไมมันต้องเป็นสีตามวันแบบนี้คะ

ใช่เป็นสีประจำวันก็คือจะมีกำลังสูงสุด
ค่ะ แล้วมันจะต้องมี ใช่
เลิกดีในการลอยกระทง

เราจะต้องลอยกี่โมงเวลาไหน

การลอยกระทงก็ต้องดูเลิกเช่นกัน

การลอยกระทงในปีนี้นะคะเลิกดีก็คือ

ทุ่มสี่สิบห้า สี่ทุ่มสี่สิบห้านาที

ดาวจันทร์ย้ายราศีพอดีก็คือเขาเรียกว่า

กับคนที่ไหว้มากนะคะ

จุดทูบจุดเทียนนะคะแล้วก็ยกกระทงขึ้นมา

ขอพรแค่อย่างเดียวก็พอ

จะขอคู่ด้วยของานด้วยขอมันทุกอย่างเลย

เลยคะ นั่นก็หัวหมอเกินไปครับ

ทำไมต้องขอเรื่องเดียวคะ

เหมือนเราตั้งใจจะทำเรื่องนี้จิตใจไม่วอกแวก

ขอแล้วลอยเลยใช่ไหมคะจบปุ๊บ
พอเราขอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการลอยเลย
เรื่องเดียวจบ แล้วก็มาลุ้นกัน จบเลยจบจบจบ เอาล่ะ
จบแล้วสำหรับเรื่องของการลอยกระทงนะคะ

น์มาอยากตรวจสอบเช็คดวงชะตากับหมอไก่
วันนี้เราได้สามผู้โชคดีแล้วนะคะ
ท่านแรกค่ะคุณสันติเป็นพนักงานบริษัท
ทำงานนะคะถามเรื่องของการงาน
เกิดวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ
คุณสันติถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนอะ

การงานตอนนี้คุณสันติอายุสามสิบเต็มแล้ว
การงานเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลาง

คือความก้าวหน้ามันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่

ต้องรอหลังตุลาปีหน้า
ใช่แต่ว่าถ้าคุณสันติเนี่ยทำงานร่วมกับคนจำนวนมาก
คนหมู่มากเนี่ยระวังอาจจะแบบมีปัญหา
ความไม่เข้าใจกันความขัดแย้งกันภายในองค์กร
ถ้าสมมติว่ามีเวลาแนะนำคุณสันติ
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพ
หรือบริจาคผ้าดิบเพื่อเป็นการแก้เคล็ด

เป็นอีกหนึ่งผู้โชคดีที่ได้รับวัตถุมงคลไปนะคะ

คุณเล็กสุนทรศีลคุณนะคะค้าขาย
คุณเล็กถามเรื่องการเงินเกิด สอง มกราคม สองพันห้า
ดวงของคุณเล็กเนี่ยในช่วงในช่วงนี้เนี่ย
เรียกว่าโอ้โหแบบงานเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าเจอปัญหาค่อนข้าง
โอ้บ่อยพอสมควรเลย นะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอดทนแล้วเราก็ทำงานต่อไปเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จคืออย่าท้อถอย ครับ
แล้วในเรื่องเงินเนี่ยโอ้โหก็มีเกณฑ์แบบใช้จ่ายมากพอสมควรเลย
คุณเล็กอาจจะต้องแบบวางแผนในเรื่องของการใช้เงินสักนิดนึง
อะเรื่องของการเงินนะ คือต้องวางแผนกันหน่อยอ่า ต้องวางแผนกันหน่อย
เพราะว่ามีโอกาสที่จะต้องใช้เงินเยอะมาก

เป็นกำลังใจให้นะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนี่ไปดูท่านนี้กันบ้างนะครับ
ก็คือคุณพลอยเป็นพนักงานบริษัทคนนี้มาดูเรื่องของการงานฮะ
เกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเขาบอกด้วยนะเกิดปีขาน
คือคุณพลอยในช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมาก
มากกว่าปกติมากกว่าหน้าที่ที่แบบว่าแบบที่ต้องรับผิดชอบอยู่ปกติ

ไม่มีมั้ยครับ
แต่คือคืองานเยอะเนี่ยแต่ว่าเขาเรียกว่า

งานเยอะเนี่ยมันก็แบบว่ามันก็พอได้
แต่ว่าก็คือยังไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างเท่าที่ควรนะคะ

อาจจะต้องรอหลังวันเกิดในปีหน้า
หลังวันเกิดปีหน้าเขาเรียกว่ามีดาวใหม่ย้ายเข้ามาในดวง
ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานมันก็จะเกิดขึ้นครับ ค่ะ
สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังเนี่ยการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า
ได้ย้ายงานนะไปในงานที่ดีขึ้น อ่านะในช่วงนั้นจะมีโอกาส ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือยังเงียบอยู่

แนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอย่างที่บอกแสงสว่าง
อาจจะแบบว่าไปทำบุญถวายสังกฐานก็ได้
แล้วก็หนีบพวกหลอดไฟไปสักสามหลอด

เติมน้ำมันตะเกียงอะไรแบบนี้ได้
อย่างที่หมอไก่เคยบอกว่าถ้าเรื่องการงานให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างไป
นี่คือสามผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกวัตถุมงคลจากหมอไก่ในวันนี้
คุณสันติคุณเล็กแล้วก็คุณพลอยนะครับ
ทั้งสามท่านไม่ต้องตกอกตกใจไปนะครับ
เดี๋ยวทีมงานจะโทรศัพท์ไปติดต่อท่านอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะรับของรางวัลที่วางอยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับ
ทีมงานเราโทรไปไม่ได้ขอตรงขอตังค์แต่อย่างใดนะครับ

ยินดีด้วยนะคะกับสามผู้โชคดีนะคะติดตามตลอดข่าวเช้านี้
ก็จะมีกิจกรรมดีๆมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วย ครับ
วันนี้คุณผู้ชมเนี่ยขอกันมาเยอะนะขอให้รวยขอให้รวยกันไปนะเราก็